ก็ยังคงเป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วโลกอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงความไม่ชอบมาพากล
ในการประกาศชื่อผู้ที่ชนะผิด
ซึ่งในล่าสุดนั้นนะครับนางงามของออสเตรเลียก็ได้มาเปิดเผย
เบื้องหลังเหตุการณ์บนเวทีที่เกิดขึ้นครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่ติดอันดับหนึ่งในห้าคนสุดท้าย
และเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
เปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเวที
โดยยืนยันว่านางงามบนเวทีรู้แล้วว่า
เป็นผู้ที่ได้ครองมงกุฎนางงามจักรวาลในปีนี้

นั่นก็ทำให้นางงามที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็งุนงง
แล้วก็มองหน้ากันว่าเกิดอะไรขึ้น

รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ทำให้มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ชอบมาพากล
และก็ขัดแย้งกับคลิปภาพเหตุการณ์
ในขณะที่นายฮาวีได้ไปต่อว่าโปรดิวเซอร์
ถึงความผิดพลาดที่พร้อมเตอร์ขึ้นชื่อผิด
แต่ว่าคลิปวิดีโอความยาว เจ็ด วินาทีดังกล่าวก็ถูกลบทิ้งไปแล้วนะครับ
ก็ได้แถลงยอมรับว่ารู้สึกตกใจมาก
เนื่องจากความผิดพลาดของพิธีกร

ที่ได้รับเลือกเป็นนางงามจักรวาลสองปีติดต่อกัน
แต่ว่าในไม่กี่นาทีต่อมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป
เป็นผู้ชนะในใจของคนทั้งประเทศแล้ว
และเธอก็เป็นผู้ที่ได้ครองมงกุฎในเวทีนี้อย่างแท้จริง